เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่กลางถนนอ่อนนุษย์

โอ้โหนะฮะจักรยานยนต์สองคันนะครับ

ช่วงเย็นหน้าตลาดเลยนะคะ
ก็ภาพจากกล้องของรถจักรยานยนต์คันหนึ่งที่เขาขี่ตามมาเนี่ย

ตกลงวันนี้ชายที่ใส่เสื้อสีม่วง ที่ขี่ไล่ตามจักรยานยนต์ของ
ลงจากรถไปต่อยกันอยู่กลางถนนเนี่ย

คือเมื่อวานนี้เนี่ยเขาก็เล่าที่มาที่ไปก่อนจะมาต่อยกันว่า
ชายเสื้อม่วงเนี่ยเขาก็นั่งรถจักรยานยนต์มากับวิน

ครับ ชายใส่สูตรก็เลยขี่จักรยานยนต์ตามมามาต่อว่า อืม คนเสื้อม่วงก็โกรธ ขี่มาใกล้ๆตบหัวเลย ใช่
กันมาแต่ชายเสื้อม่วงวันนี้ไปให้ข้อมูลกับตำรวจคือเขาบอกว่าเขาไม่ได้เฉียวรถเบนท์นะ
คือเหมือนกับรถเบนท์เนี่ยขับมาทับเท้าเขาด้วยซ้ำ

ใช่ค่ะโอ้โหลีลามวยนี่
แต่ว่าเขาไปดูตามเฟสตามอะไรสืบจาก
รูปร่างหน้าตาแล้วเนี่ยบอกโอ้โหนี่

ชายเสื้อม่วงวันนี้ก็ใส่เสื้อสีชมพูมานะครับท่านผู้ชมครับ
มาพบพนักงานสอบสวนสนพระขนงแล้ว
หลังจากที่มีกรณีปัญหาเกิดขึ้นที่หน้าตลาดอ่อนนุษย์นะครับ
โดยผู้ที่ใส่เสื้อสีม่วงแล้วก็เดินทางมาในวันนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ชื่อว่านายดะนุพลวะรงนะฮะ

อ่าชายเสื้อม่วงที่ปรากฏในคลิปนะครับ
มารับทราบข้อกล่าวหาก็คือ
ขับขี่รถจักรยานยนต์โดยไม่สวมหมวกนิรภัยและไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ปรับเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ
แล้วก็ข้อหาก็คือไม่ให้คนซ้อนท้ายเนี่ยสวมหมวกนิรภัยด้วยนะฮะ

ส่วนข้อหาทำร้ายร่างกายตอนนี้ตำรวจยังรอผลการตรวจร่างกายของคู่กรณีจากโรงพยาบาลก่อนนะครับ
ถึงจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมได้แต่ปัญหาณขณะนี้ก็คือว่ายังติดต่อคู่กรณีไม่ได้ด้วยก็คือชายใส่สูตรนะครับ ค่ะ
ชายใส่สูตรที่อยู่ในคลิปเนี่ยยังติดต่อไม่ได้
นายดานุพลก็ยอมรับสารภาพนะครับเรื่องการชกต่อยกันจริงในที่เกิดเหตุนะฮะ
ส่วนเรื่องการขับรถเฉียวชนแล้วหลบหนี อันนี้ก็ยังแจ้งข้อหาไม่ได้คุณเขียนมาสอน

ใช่รถเบนส์คันนั้นที่ว่ากล่าวอ้างกันว่ามีการไปเฉียวชนเขาหรือว่าชายเสื้อม่วงจะบอกว่าเขาเหยียบขาผมก่อนเนี่ยอันนี้ทางรถเบนส์ก็ยังไม่ได้มา

ก็เนี่ยค่ะสอบสวนกันอยู่สักประมาณสามชั่วโมงก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแต่ชายเสื้อม่วงก็ไม่ให้สัมภาษณ์สื่อนะคะ ไปเลยไป เลยใช่ ครับ ก็ไปเลย ไป เลยครับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยสอบถามไปยังเจ้าของคลิปที่เอามาโพสต์นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนประมาณสี่โมงเย็น ก็เล่าว่าสาเหตุที่ทั้งคู่

ได้ไปตักเตือนชายเสื้อม่วงที่ขี่รถไปเฉียวชนรถเบนส์แล้วไม่ยอมรับผิดชอบ
ทำให้ชายเสื้อม่วงไม่พอใจขี่รถตามไปนะครับ
แล้วก็ตบเข้าไปที่หมวกกันน็อกของชายสูตรเทา
ก่อนจะขี่ตามกันมาแล้วก็แลกหมัดกันครับ
ผมไม่ได้เห็นชัดผมก็เลยไม่กล้าฟันทงว่า
คือเขามีการเฉียวชนอะไรอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวก็คือคุณคุณเนมเนี่ยขี่ตามเขามาจาก
ใช่ครับขี่ เข้ามาแต่ว่าผมอยู่เลนสอง แต่ว่าทำไม
นึกภาพไหมครับผมอยู่เลนสองส่วนส่วนคุณพี่เสื้อม่วงเนี่ย
เขาอยู่ระหว่างเลนสองกับเลนสามคือแทรกระหว่างใกล้ใกล้มาก
คือผมก็มองเห็นไม่ถนัดแล้วคือรถมันใกล้กันมาก
แล้วเหมือนกับรถได้มีการเหยียบเท้าเขาหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง
จนจนทำให้รถเขาเสียหลักหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ
หรือว่าชนก็ผมก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่า
ผมก็เลยฟันทงไม่ได้ครับ
อะแล้วแล้ว ที่ที่ แต่ว่า ถ้าพี่ใส่สูทอะเขาเขาเขาเห็นแน่นอนเพราะเขา เขาขับตามหลังอยู่
เห็นบอกว่าเห็นที่คุณโพสต์บอกว่ามีการเบิ้ลเครื่องแล้วก็ไม่ยอมรับความผิด

อันนี้คือผมผมเห็นจริงครับว่ามีการมีการเบิ้ลรถ
แล้วก็มีการต่อว่าแล้วก็ขับออกไป
แต่ว่าอาจคือในมุมมองของผมอาจจะไม่ได้ชนจริงก็ได้
เพราะว่าไม่งั้นพี่คนที่ขับเบนท์เขาก็ต้องเรียกเรียกร้องอะไรแล้ว
แต่นี่คือเขาไม่มีปฏิกิริยาอะไรครับ
นี่ก็เป็นข้อมูลจากเจ้าของคลิป
ที่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถแล้วก็เอาคลิปภาพไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปซอยสุขุมวิทแปดสิบเอ็ดค่ะ
คือตามไปถึงบ้านของชายเสื้อม่วง

ก็อยากจะไปถามเรื่องนี้แหละว่าจริงแล้วเนี่ย

พอไปก็ไม่เจอตัวนายดานุพลนะคะ
เจอคุณแม่เจอพี่สะพ้าย
คือทางครอบครัวของนายดนุพลก็บอกว่าปกติ

ใจร้อนบ้างแต่น้อยมากเป็นคนพูดจาดีด้วย
หลังจากเกิดเหตุเขาก็มาเล่าให้ฟังเหมือนกันว่า
จริงแล้วเนี่ยไม่ได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปเฉียวรถเบนท์

แต่ว่าตอนขี่รถจักรยานยนต์อยู่เนี่ย
ตัวชายเสื้อม่วงหรือนายดนุพลคนนี้
ถูกรถเบนท์เหยียบเท้าซะด้วยซ้ำ

เขาก็เลยเร่งเครื่องแล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับชายใส่สูตรสีเทาอะค่ะ
ขี่จักรยานยนต์ตามมาแล้วก็ตะโกนถามว่าพี่ขี่แรงใช่ไหม

ก็ขี่ตามกันมาตลอดทางจนกระทั่งเป็นภาพชกต่อยกันอย่างที่เห็นในคลิป
แต่ถามว่าแกเชื่อมั่นในลูกไหมแกก็
ห้าสิบห้าสิบแต่ถามว่าเหตุการณ์

พี่มีรถเบนท์
งมากนะพี่ถ้าเกิดการเฉียวชนรถเบ้นเขาจะ
ไม่ไม่เชื่อมั่นใครทั้งนั้นนะคะ

ทั้งสองฝ่ายเราก็เฉย
เนี่ยค่ะแล้วก็มีผู้ที่เห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟังเหมือนกันนะคะ
ว่าเขาก็ทำงานอยู่ได้ยินเสียงคนตะโกนด่ากันแต่ก็ได้ยิน

ว่าอะไรบ้างแต่เป็นคำด่ากันนะคะ
เดินออกไปดูหน้าร้านก็เจอภาพอย่างที่เห็น
แต่คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าคือไม่ทันเห็นว่าใคร
เริ่มก่อนไม่รู้ว่าใครชกต่อยใครก่อนล่ะค่ะตอนเห็นก็ชุนละ
นต่อยกันอยู่แล้วอะนะคะ เขามีการต่อยกันตรงนี้จุด
เนี่ยคือจุดเนี้ยที่เขาต่อยกันเนี่ยแต่ว่าช่วงระ
ก็คือว่าหมายถึงว่ามีเรื่องอะไรมาก่อน
คือไม่รู้ไม่เห็นตอนนั้นไม่เห็นคือเห็นทีก็คือเขาต่อยกัน
นี้มีเรื่องกันตรงเนี้ยก็ต่อยกันสักพักหนึ่งอะ
ใหญ่แล้วก็มีรถมีผู้คนที่ยืนดูอยู่ยืนอยู่
เขาก็คือว่าเขาก็พยายามมาห้ามแต่ห้าม
ไม่ได้เขาก็คือว่าอยู่อารมณ์ที่ว่าโมโห
ไม่รู้ว่าใครชกต่อยใครก่อนล่ะค่ะตอนเห็นก็ชุดละมุนต่อยกันอยู่แล้วอะนะคะ
เหมือนกับเขาเข้าหากันเร็ว

ไปเปิดเกมก่อน อ่าก็

มาแล้วชายสูตรเทายัง

ฮะชายเสื้อวิน

มีผู้ที่เป็นเพจ ก็อตออฟวาร์

บอกว่าพอมีเหตุการณ์แบบนี้เกิด

พบว่าเอ๊ะชายสูตรเทาคน

เป็นกาดเนี่ยนะครับปรากฏ
ว่าชายเสื้อวิน

ได้ให้คนติดต่อมายังเพจนี้

ก็เห็นในคลิปคุณก็ไปช่วยเขาโวยนะ
มีจังหวะนึงคุณวินก็ไปช่วยเขา

ผมกับไอ้อ้วนไม่เกี่ยวกันครับพี่

เลยรีบบอกก่อนผมไม่เกี่ยวนะ